ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่นะคะ
ที่ได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกพรรค แล้วก็ voter ในการ ได้รับตำแหน่งใหม่
ก็ ในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองก็ขอแสดงความยินดีนะคะ
สร้างความเข้มแข็งให้ระบอบประชาธิปไตยร่วม
ยังไม่ได้คุยอะไรกัน วันนี้ก็แสดงความยินดีเท่านั้นเองนะคะ มีกระแสข่าวว่าเพื่อไทยจะมีกระแสข่าวว่าเพื่อไทยจะขอแค่ตำแหน่งประธานสภาเท่านั้น นอกจากนั้นก็แล้วแต่
อ๋อยังค่ะยังค่ะยัง
นะครับ ขอเรื่อง หัวหน้าประชาธิปัตย์เป็นคุณจุรินทร์มั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะว่าจะทำตามที่ที่เคยให้สัญญากับประชาชนไว้อะไร
หรือว่ามีแนวโน้ม ยืนฝั่งประชาชนหรือว่าจะไปทางนู้น
ถ้ามองจากตัวหัวหน้าพรรค ก็
นี้ไปตอบแทนก็ไม่ได้นะคะเราก็
เราก็คิดว่าทุกภาคการเมืองก็คงจะพยายาม
เพราะว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งนั้นเนี่ย ก็ต้องอาศัยความไว้วางใจของประชาชน
แต่ว่าโดยมารยาทเนี่ยจะไปตอบแทนคงไม่ได้นะคะ
ก็คิดว่าทุกพรรคการเมืองก็จะคิดคล้ายๆกันนะคะ